คุณผู้ชมค่ะผู้หญิงเนี่ยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
บอกคุณตำรวจช่วยด้วย อดีตแฟนหนุ่มเนี่ยตามมารังควานจะพาเธอไปให้ได้ ครับ
ทีนี้พอตำรวจลงไปเนี่ยนะคะก็เจอผู้ชายคนนั้นจริงเขาเมา
เมาแล้วก็กลางเลยบอกว่ากูเนี่ยนะรู้จักตำรวจยศใหญ่
เดี๋ยวจะเด้งอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวไปดูกิริยาอาการของผู้ชายคนนี้ค่ะ
ครับ ผู้จัดการนะเว้ย ครับเชิญครับเป็นเป็นอะไรกันช่างคือตอนนี้คุณเมานะครับ กูเมากูยอมรับ คือคือจะไปนอนไหมครับหรืออะไรยังไงตอนนี้ มีแค่อะไรติด
นี่นี่รู้จักกับ
ตำรวจใหญ่โตเดี๋ยวจะสั่งเด้งตำรวจนะคะ
คลิปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นมุมจากกล้องติดหมวกของสายตรวจ๑เก้า

คือตำรวจเข้าระงับเหตุ
เหตุการณ์นี้ทางฝ่ายชายที่เขาเป็นอดีตแฟนเนี่ยนะ
ตามรังความฝ่ายหญิงแล้วจะพาฝ่ายหญิงไปอยู่ด้วยค่ะ
ฝ่ายหญิงก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจสิ
เพราะว่าเธอก็กลัวที่จะไม่ปลอดภัย
แล้วคลิปนี้เนี่ย จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เขานั่งบนรถมอเตอร์ไซค์
แล้วท่าทางเมาโวยวายเลยเหมือนกับแบบมายุ่งอะไรกับเมียผม
ตำรวจก็ยืนอยู่กับฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงก็บอกว่าจับไปเลยค่ะ

บอกว่าเป็นผู้จัดการโตเถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วฝ่ายชายที่เป็นอดีตแฟนเนี่ยนะ
ก็บอกว่ารู้จักคนใหญ่คนโต
ยศใหญ่กว่าตำรวจเดี๋ยวจะสั่งเด้ง
พอตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมเนี่ยคือมันดึกแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสามของเมื่อวานนี้
เขาก็พยายามที่จะให้ฝ่ายชายเบาให้ไปพักผ่อน
เมามากแล้วเดี๋ยวกวนชาวบ้าน
แล้วก็พยายามอธิบายให้ฝ่ายชายฟังนะ
ว่าผู้หญิงเขาแจ้งความแล้วควรที่จะแยกย้ายกัน

แล้วมีช็อตของการแจกกล้วยให้กับตำรวจด้วย

หายใจเข้านับหนึ่งถึงร้อยนับหนึ่งถึงพันแล้วอะ
แล้วก็ตัดสินใจรวบตัวใส่กุญแจมือ
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าดีแล้วค่ะจับไปเลย
ทีนี้พออดีตแฟนถูกควบคุมตัวเนี่ยนะ
ก็เพิ่งจะสำนึกสติมาปัญญาเกิดค่ะ
พยายามที่จะขอโทษตำรวจแต่สุดท้ายก็ไม่รอด

และพี่น้องยังศรัทธาโทรมาหาเรานะครับ

ชาวเน็ตก็ชื่นชมความอดทนอดกลั้นของตำรวจ
บอกว่าหูคุณตำรวจทำแบบนี้นี่สุดยอดเลยนะ
คือตำรวจใจเย็นแล้วก็ไม่ทำเกินกว่าเหตุ
นักข่าวของเราก็พยายามที่จะติดต่อสอบถามนะคะ
ไปยังผู้กำกับสพเมืองขอนแก่น
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสามของเมื่อวานนี้

ได้รับแจ้งจากผู้หญิงคนนี้ว่าอดีตแฟนโทรมารังความแล้วจะมาหา
ผู้หญิงก็กลัวก็เลยแจ้งมาที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วตำรวจก็เลยส่งสายตรวจออกไปตรวจสอบ
เจอผู้หญิงคนนี้เจอผู้ชายคนนี้
แล้วผู้ชายเนี่ยคือนายธนาศักดิ์บุญยออายุสามสิบแปดปี
ก็เป็นชาวขอนแก่นนี่แหละค่ะ
อยู่ในอาการเมาพูดจาโวยวายเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปดำเนินคดี
ข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
โทษเนี่ยนะคะจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือว่าปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วเดี๋ยววันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะส่งสำนวนฟ้องศาล
ฝากฟ้องฝากฟ้องตามขั้นตอนด้วย
เหตุการณ์นี้ถือว่าตำรวจมีความอดทนต่อสิ่งเรา
ในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีนะแม้ว่าตำรวจจะถูกคุกคาม
แต่ตำรวจเขาก็ประเมินสถานการณ์เบื้องต้นก็คิดว่า
ไม่แลกอะเอออยากให้จบง่ายๆแบบนี้ก็ใช้วิธีการแบบนี้ของตำรวจนะคะ ครับ